คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือสายกีฬาสายสเก็ตสายออกกำลังกายสาย adventure ต่างๆนี่แหละคุณผู้ชมคือต้องบอกงี้ว่าเรื่องของอุบัติเหตุในการออกกำลังกายมันเกิดขึ้นได้เสมออยู่แล้วนะคะแต่เนี่ยเราจะพาไปดูเรื่องนี้งานนี้บอกเลยสายสเก็ตมีเจ็บจ้ะ ครับ
หรือการทำกิจกรรมอะไรต่างแบบนี้คุณจะต้องมีอะไร
อุปกรณ์เซฟตี้นี่เขาใส่หมวกกันน็อกอย่างดีเลย
หนาเลยนะคะคุณพี่เขามีครบเลยก็เลยทำให้ไม่เป็นอะไร
แล้วเขามีวิธีการล้มคุณสำหรับคนที่แบบ
เล่นพวกสเก็ตหรือกีฬาอะไรแบบนี้เขาจะรู้วิธีการล้มให้เป็นนะคะ
ก็อยากจะเอาคลิปนี้มาเตือนภัยกันอยากให้ดู
สำหรับคนที่เล่นสเก็ตช่วงนี้ฮิตแหละ
แต่ก็สถานที่เล่นอาจจะปิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะ
อย่างดิฉันเองก็เล่นหน้าบ้านเอา ใช่
เล่นหน้าบ้านตัวเองวนไปวนมาอยู่แค่นั้นแหละค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ล้มหน้าบ้านนะคะไม่ได้ล้มที่ไหน
เห็นคุณมีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดู อยากดูใช่ไหม

มันสามารถรองรับอะไรรู้ไหม

เป็นสิ่งสำคัญของชีวิตเขา ไม่ได้นะถ้าลง จุก ขอเวลาหาสามชั่วโมง เลยมันนานไปสามชั่วโมงมีไหม
มีมีเจอแล้วเจอแล้วอยู่ไหนอุปกรณ์ป้องกันบรรทา
สำคัญคือเขาใช้ทดสอบแล้วว่าช่วยป้องกันได้จริงนะคุณผู้ชม

ตอนนี้น้องเต่าบอกว่าขอลาออกเถอะทนไม่ไหวเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
คือลงบ่อยมากเลยตุ้งตุ้งตุ้ง

งสเก็ตโรลเลอร์บงโรลเลอร์บอร์ดอะไรแบบนี้ใช่ไหม

กันไว้ดีกว่าเพราะว่าล้มไปโอ้ยอายุเท่านี้กระดูกกระเดี้ยวหัก
มันไม่คุ้มก็อยากจะเล่นแบบเด็กเขาแหละค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีการป้องกันดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ